สำหรับแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอล
เนื่องจากภาวะสงครามเนี่ยคุณผู้ชมแล้วใครที่ยังเป็นหนี้อยู่
ธกสเขามีแนวทางช่วยเหลือด้วยติดตามในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องนี้เรื่องแรกก่อนครับเรื่องของตำรวจรถไฟครับ
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ยุบ
แล้วก็ยกเลิกตำรวจรถไฟเป็นไปตามแนวทางปรับโครงสร้างตำรวจ
ที่กำหนดไว้ตามพรบตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สอง
มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
พูดถึงตำรวจรถไฟก่อตั้งมาตั้งแต่พุทธศักราช

ตอนนั้นใช้ชื่อว่ากองตระเวนรักษารถไฟ
เพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนบนขบวนรถไฟ
ซึ่งจะทำหน้าที่ร่วมกับพนักงานการรถไฟทั่วประเทศ
จากนี้ไปตำรวจที่สังกัดตำรวจรถไฟ
จะถูกยกย้ายไปหน่วยงานอื่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป
แต่ระหว่างนี้จะยังส่งตำรวจมาดูแลขบวนรถไฟ
และบริเวณชานชาลาไปก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ร้านค้าปลีกต่างที่เตรียมพร้อมจะลงทะเบียน

โดยอุปนายกภาคตะวันออกสมาคมค้าปลีก
และค้าส่งนายสุดชายสิงห์มโนเปิดเผยว่า
ชิกที่มีทั้งร้านค้าปลีกท้องถิ่น รายกลางและรายใหญ่รวม สองร้อย ราย และรายย่อยอีกรวมกว่า หนึ่งแสน ราย
ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
แต่ที่เป็นห่วงคือร้านค้ารายย่อยที่อยู่ห่างไกล
อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบและเทคโนโลยีด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้สำหรับแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอล
และยังเป็นลูกหนี้ของธนาคารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับ
โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกว่านายกเนี่ยได้สั่งการให้ช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยสงครามอิสราเอล
กำหนดให้ธกสช่วยเหลือลูกค้าที่เข้าข่ายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย

โดยถ้าหากว่าลูกค้าคนไหนเสียชีวิตเนี่ย
จะได้รับการยกหนี้ให้ทั้งหมดครับ
แต่ลูกค้าที่เดินทางกลับมาได้อย่างปลอดภัย
ก็จะได้รับการลดดอกเบี้ยเหลือร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็นเวลา สาม ปี
และพักเงินต้นกับดอกเบี้ยให้อีกหนึ่งปีด้วยครับ